ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะค่ะคุณผัดไทยสวัสดี สวัสดีค่ะ

ค่ะหนาว หนาวอีกแล้วคุณแม่
เย็นไหมล่ะ หนาว

เขาอบทุกอย่างด้วยไอ้รังสีอะไรนะ

เขาไม่ติดโควิดแล้วเขาจะเป็นมะเร็งตาย

จริงบางทีมันจะต้องมีสติรู้ว่าต้องระวัง
แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดกล้องปียะนั่นคือคนบ้า
พี่ก้องเขาออกจากบ้านบ้างไหมคะพี่ก้องเปียออกจากบ้านไหมคะ
แทบจะไม่ออกค่ะแล้วก็เวลาไปรับอาหารก็ออกมาจากหลังคา
ซันรูปอะรับอาหารแล้วก็

ถ้าสมมุตินางออกมาทำงานดีนางจะไม่โทรหาไง
แต่ถ้าสมมุตินางอยู่บ้านเดี๋ยวคนนี้ทีคือทั้งวันไง
แล้วนางก็นั่งดูรายการอยู่นะเดี๋ยวดึกนางก็โทรมาแล้ว
ใครอะไรยังไงคะอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
วันไหนไม่โทรก็เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
คำยอดฮิตของพี่ก้องบอกไหนว่ามาซิไหนว่ามาซิไหนเล่าซิ ไหนเล่าซิ

ไหนว่ามาสิแองจี้เล่าสิเล่าอะไรแม่ไม่คุยอะไรกันเลย

เดี๋ยวรอดูสิวันนี้อาจจะมีเรื่องราวที่พี่ก้องอาจจะถามว่า
ไหนเล่ามาสิคืนนี้นะว่ากันไปทีละเรื่องค่ะ
โควิดวันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด รายค่ะ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมแต่หนึ่งล้านแล้วจริงคุณผู้ชมค่ะ
รายค่ะหายป่วยเพิ่ม สองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะคะเพิ่มเติมสองร้อยสี่สิบราย
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ แปดพันแปดร้อยยี่สิบหก รายค่ะ
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ในแพทย์โอภาสพุทธเจริญ
หัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่าเวลาดูวัคซีนว่าฉีดได้พอหรือยัง
ให้ดูที่จำนวนคนที่ได้เข็มสองค่ะ
อย่าเพิ่งดีใจกับเข็มแรกว่าฉีดไปได้มาก
การตามเก็บเข็มที่สองในผู้สูงอายุกับคนที่มีโรคประจำตัว
ที่อยู่ในบ้านไม่สามารถออกไปฉีดนอกบ้านไม่ได้สำคัญที่สุด
ในที่ที่มีการระบาดสูงเช่นกรุงเทพมหานคร
ต้องเน้นนะคะจำนวนครอบคลุมเข็มที่สอง

อีกกลุ่มที่น่าจะมีปัญหาแบบระเบิดเวลาในอีกไม่นานก็คือ
กลุ่มที่ได้ซีโนแวคสองเข็มไประยะหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ยภูมิเริ่มตกจะติดเชื้อแล้วก็นอนโรงพยาบาล

ซึ่งกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่ควรรีบได้เข็มที่๓

ซึ่งขณะเดียวกันทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกุล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
พร้อมด้วยนายแพทย์ประพลตั้งศรีเกียรติกุล
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
และท่านก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ระหว่างนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ทั้งนี้เนี่ยนายอนุทินก็บอกบอกว่า ตามที่รัฐบาลไทยนั้นมอบหมายให้ทางกระทรวงสาธารณสุข
จัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพื่อจะฉีดให้กับประชาชนที่อยู่ในประเทศไทย
ซึ่งกรมควบคุมโรคแล้วก็บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยนั้น
เพื่อเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นที่มีร่วมกันในความพยายามที่จะลดการติดเชื้อในประเทศค่ะ
อย่างไรก็ตามในเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์เพิ่มเติมจำนวน สิบ ล้านโดส
จากที่ได้ลงนามจัดซื้อจำนวน ยี่สิบ ล้านโดสไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
โดยประเทศไทยก็จะมีวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาจำนวน สามสิบ ล้านโดสนะคะ
ซึ่งก็จะมีการทยอยเข้ามาในช่วงไตรมาสที่สี่เพื่อที่จะเสริมแผนการกระจายวัคซีนของประเทศไทยด้วยนั่นเองค่ะ
แล้วก็จะทำให้มีวัคซีนฉีดให้กับประชาชนไทยเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยล้านโดส
นี่คือความหวังของเราคือไฟเซอร์แต่ในขณะเดียวกันแองจี้หล่อนฉีดอะไร

คำถามไหมซีโนแวคไหม

ซิโนแวคสองคำถามว่าวันนี้มันมีคำถามว่าเราฉีดซิโนแวคสองเข็มเนี่ยวันนี้คนนู้นก็บอกภูมิไม่ขึ้น

เขากำลังจะถามว่าอ้าวถ้าจะเป็นอย่างนี้

ซึ่งวันนี้นะฮะเรามีคำตอบแล้วเหมือนกัน
นายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรเนี่ยรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ย
เขากล่าวอย่างนี้เขากล่าวถึงกรณีที่ประชาชนทั่วไปที่ฉีดซิโนแวคไปแล้วเนี่ย
เข็มจะได้รับบูสเตอร์หรือเปล่า
อันนี้คือคำถามถูกต้องไหมแองจี้นี่ก็เธอก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่า

ว่าการให้วัคซีนบูสเตอร์ในประเทศไทยเนี่ย
อย่างแรกเลยเขาบอกจะต้องบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาได้
ด่านหน้าทั้งหลายเพราะว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์นี่
แล้วก็กลุ่มที่ฉีดเร็วก็มีโอกาสฉีดก่อน

สิงหาคมผ่านไปแล้วห้าเดือนก็ต้องมีโอกาส

มันจะต้องบูสเตอร์แล้วมันจะต้องกระตุ้นแล้ว
ต้องมีโอกาสกลับมารับวัคซีน

ตอนนั้นทุกกี่วันที่จะลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ

ของรถเมย์เช็คคือรถเมย์เช็คเดือนหนึ่งทีนึงค่ะ

แล้วมันลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ประมาณสักสมมุติจากตอนแรกแปดร้อยก็เหลือหกร้อยยี่สิบห้าอย่างนี้ค่อยขยับ
แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณได้วัคซีน
อย่างที่บอกว่าซิโนแวคมันคือวัคซีนเชื้อตาย

บูสเตอร์เนี่ยที่จะเข็มที่สามของซีโนแวคเนี่ยจะเป็นอะไร
แต่คาดว่าน่าจะต้องเป็นเชื้อเป็นหรือเปล่า
เพราะมันจะเป็นเข็มกระตุ้นโอกาสต่อไป
เขาบอกว่ามันพูดถึงตอนนี้ไม่ใช่เข็มที่สามแล้วนะฮะ

ฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ยจะเป็นเข็มที่สาม
หลังที่ได้รับเข็มสองมาก่อนนะครับ

แต่ถ้าซิโนแวคสองเนี่ยอันดับที่สาม

เขาบอกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเขาจะบอกให้

ไปแล้วสองเข็มบูสเตอร์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป
กรณีที่เป็นข่าวออกมา

เป็นกรณีที่บุคลากรจากกำลังแพทย์เนี่ย
กำลังจะไปปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลในต่างประเทศ

จำเป็นจะต้องรับวัคซีนที่ถูกต้องซะก่อน

เราก็คงจะมีการบูสเตอร์สำหรับคนไทยเนี่ยแหละว่าจะ

ตอนนี้ต้องไปดูที่เข็มที่สองยังไม่มาเลย

เราเรานับรวมที่ว่าตอนนี้ได้ยี่สิบห้าล้านยี่สิบหกล้านโดสนี่คือเรารวม

สองเข็มก็ได้แค่อุ้ยห้าล้านอยู่นะแม่

แต่ถ้าเข็มที่หนึ่งอย่างเดียวเนี่ยสิบเก้าล้านไง

ใช่เราเลยเห็นยอดสะสมรวมเป็น๒๕ล้านกว่าอันนี้อย่างนี้ถูกไหมคะ

คำว่าบูสเตอร์เนี่ยก็ต้องให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าก่อนเนาะ
สำหรับประชาชนทั่วไปจริงวันนี้เรารอรอแค่เข็มที่หนึ่งเข็มที่สองก่อน นะฮะ
สหรัฐอเมริกาเขาเริ่มมีการฉีดบูสเตอร์โดสเข็มที่สาม
ให้กับประชาชนก็คือเริ่มวันนี้ยี่สิบวันแรก
ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์น่านะคะ
อย่างน้อยแปดเดือน

เข็มที่สามเริ่มจะบูสเตอร์โดสของเขาเนี่ยเพิ่งจะเริ่ม

ซึ่งวันนี้หน่วยงานสาธารณสุขเราก็หลายคนเริ่มถามถึงบูสเตอร์โดส

ถูกต้องไหมบางคนอาจบอกว่าเฮ้ยเราฉันยังไม่มั่นใจนะ

เราได้ไปจองกับตามแอปพลิเคชันต่าง
วันนี้สาธารณสุขเขามีคำแนะนำในการฉีดวัคซีนนะฮะ
คนที่จะได้ฉีดวัคซีนบูสเตอร์จริงแล้วเนี่ย

หรือบางทีอาจจะตามด้วยไฟเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ไม่ได้แนะนำสำหรับคนที่
กำลังนั่งฟังแล้วนั่งดูฟังคุณแม่พูดข้อมูลด้วยว่า

เรามีวัคซีนเยอะเหลือเกิน เหมือนเยอะ
ไม่แบบว่าอุ้ยเรามีอยู่เต็มให้เลือกเต็มในตลาดเลยว่าจะเลือกอะไรก็
จริงเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรอให้มันมาถึงก่อน
แล้วเดี๋ยวรอให้มันมีช้อปปิ้งเหมือนแบบว่า

มันไม่มีแบบว่าเหมือนให้เลือกเยอะมากเลย
สิบกว่าล้านที่จะมาใหม่ถูกไหมคะ

ใช่ภูฐานมีมาให้ใช่
อันนี้คือมันมีไม่เยอะแม่

อะวันนี้จริงจริงแล้วเอ่อ

คนที่ทำให้การเมืองไม่เครียดน่าจะเป็นคุณเต้มงคลกิจ

เมื่อก่อนเขาคือองคารักษ์พิทักษ์นายก

คู่ขนานกับนายกรัฐมนตรีแล้ว

เขาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
เพื่อทางออกของบ้านเมืองแบบสันติ

ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของประชาชน
ขอท้าชกกับนายกรัฐมนตรี
กับสสเต้หัวใจเป็นของประชาชน
กติกาเต้วีเอสตู่นะฮะ
หนึ่งมวยไทยคาดเชือกมือเปล่า
เท้าเปล่าพันผ้าก๊อตนั่น

นายกอายุหกสิบเจ็ดปี

แก่กว่าผมอายุห่างกันยี่สิบเจ็ดปี
น้ำหนักเท่ากันคือ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ กิโล

ผมขอใช้มือขวาข้างเดียว

ส่วนนายกใช้ได้ทั้งมือและเท้า

เพราะว่าเพราะว่าอายุต่างกัน

คุณเต้ก็บอกว่าสู้กันสามยก

ถ้านายกรัฐมนตรีชนะ

ส่วนผมก็จะลาออกจากสอสอ

นายกต้องลาออกจากนายกรัฐมนตรีทันที
และเปิดหาสัญหานายกรัฐมนตรีคนใหม่

ถ้านายกรัฐมนตรีไม่รับคำท้าผม

เพราะเป็นถึงอดีตผู้นำเหล่าทัพ

ผมขอให้ท่านลาออกจากนายกรัฐมนตรีทันที

เป็นคลัสเตอร์ใหม่ใช่ไหม ไม่รู้ รู้สึกเขาย้ายสนามมวยลุมพินีเขาย้ายนะ
สักที่หนึ่ง ตรงที่เส้นรามอินทราตรง ใกล้ๆร้านอาหารซีฟู้ดอะไรสัก เคยไปถ่ายหนังของ
เขาบอกว่าถ้านายกรัฐมนตรีไม่รับคำท้าเนี่ยก็คือไม่ใช่ลูกผู้ชายไม่เหมาะสม
เพราะเป็นอดีตถึงผู้นำเหล่าทัพใจไม่สู้ใจปลาซิล
ผมขอให้ลาออกจากนายกรัฐมนตรีชกกันที่สวนมวยลุมพินี
กติกาเป็นมวยคาดเชือกด้วย เขาบอกอย่างนี้
ผมให้เวลาท่านตัดสินใจสิบวัน โอ้
มีข้อแม้ห้ามส่งคนมาชกแทน อ่าไม่ไปดูนี้หน่อยมั้ย
เรามีวิทยาแบบดูลีลาดูแบบว่า ดูหน่วยก้านแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างคุณแม่อะ ไปดูลีลา
เราเตรียมให้ดู ก็เข้าใจทำนะเดี๋ยวลองดูสิโอ้โห โถ มา ค่ะ เต้มงคลกิจ Ready and
คนที่ดูแลตัวเองนะดูจากรูปร่างเนาะ

เออเออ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

คะนะฮะวันนี้สสจิระเจนจาคะเนี่ยพักพลังประชารัฐ
ไม่ได้ห้ามใช้ตัวแทน

จะทำให้สภาพผู้แทนรัศดรเสื่อมหรือเปล่า

สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรหรือเปล่า

กำลังบังคับขู่เข็นนายกอยู่หรือเปล่า

กำลังให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ว่าเป็นคดีอาญาหรือเปล่า

สิ่งที่นายมงคลกิจพูดมาแต่ละครั้ง

อันนี้คุณศิระเขาก็มาเสียกับวันนี้คือ

แต่เป็นสงครามทางออนไลน์ทางเฟซบุ๊กเนี่ยแหละฮะ

ไม่แต่อายุห่างกันยี่สิบเจ็ด ขอดูลีลานายกอีกสักครั้งหนึ่งเราลองดูซิอะ
นี่ นี่หน้าทำเนียบ
ก็ยังตาดีอยู่นะคุณโอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
ดูบอดี้การ์ดเข้าไปใกล้ คู่กันได้ไหมเอาคู่กันได้ไหม
เราดูนะเดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวเราจะตัดคู่ให้ดูนะฮะ
ประกบเลยเราต้องประกบเลย
ดู ของเพลงประกบคู่กัน นี่ไง นี่
นี่ นี่นายกน่าจะหันมาฝั่งนี้เนาะ นี่ไงบอกแล้วชกไม่โดน

แต่เป็นแต่มวยค่าเชือกใส่นวมไม่ได้นะแม่
ไม่ได้ ต้อง แตะนะแตะเนื้อกับเนื้อเลยนะ

ถ้ามันเป็นตามกฎมวยฆ่าเชือกอะ โอเค นี่ นั้น

แต่ว่าดูท่านนายกก็ยังมีทักษะอยู่นะ
เขาเมื่อก่อนเขาเป็นทหารเขาเป็นค่อนข้างจะฝึกใช่ไหม

แต่เต้จากดูจากหุ่นจากอะไรแล้วเป็นผู้ชายออกกำลังกายอยู่แล้ว ใช่อัน

แต่คงไม่ได้ดูตุ่นทูลเต้มงคลกิจอะเนาะ

เป็นคนออกกำลังกายแองจี้ถ้าสี่สิบแล้วอย่างนี้
นี่นี่อ๋อแต่เมื่อก่อนเขานี่ไง

มันไม่ใช่คนนะรัศมีแข

รัศมีแขเอ็กเอ็กไงตอนนั้นชก นายกหรือว่าคุณเต้

เข้าโรงพยาบาลนะเขาไปทำจมูกจมูกเขาหักเลยนะ

แรงมันผิดมนุษย์มนานะ แรง บึ้มบึ้มอย่างนี้เลยนะ

รัศมีแขเนี่ย มันตัวเขาใหญ่ไง
ต้นแรงเขาดี อั นนั้นก็ว่ากันไป นี่
สองวันศาสตร์จีนค่ะจะไหว้กันละยี่สิบสอง มา เออพรุ่งนี้พี่ต้องซื้อของไหว้ เห็นวันนี้ไปต
ก็เริ่มมีพวกขนมไหว้แล้วเนอะขนมเทียน

บอกว่าทำแล้วเนี่ยจะซวยทั้งปีนะคะ
ก็ลงมานะลูกหลานชาวจีนก็แสดงข้อความนะคะ

เพื่อที่จะนึกถึงบรรพบุรุษให้
ล่วงลับไปแล้วเนาะแล้วก็เขาบอกว่าสีเสื้อที่ควรใส่ในปีนี้ก็คือสีแดงนะคะ
สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะคะนอกจากนี้นะคะ
ยังถือว่าวันนี้เป็นวันที่ประตูนรกเปิดนะจึงมีวิญญาณมากมายเนี่ย
สู่โลกมนุษย์ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีฉะนั้นเนี่ยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยชาวจีนเชื่อว่าไม่ควรทำสิ่งนี้ค่ะ
ข้อหนึ่งว่ายน้ำตอนกลางคืนในเดือนนี้นะคะ
ข้อสองห้ามเดินทางบ่อยในเดือนนี้
ข้อสามค่ะห้ามอยู่นอกบ้านช่วงเวลากลางดึกในเดือนนี้นะคะ
และสี่ค่ะห้ามเริ่มงานก่อสร้างในเดือนนี้

ตอนนี้ก็ยากอยู่เพราะว่าไม่มีช่างนะ

ข้อห้าค่ะห้ามซื้อห้ามย้ายบ้านในเดือนนี้
ตายฉันย้ายใหญ่เลยย้ายทุกวันเลย

หยุดก่อนไงย้ายกลับคืนก็ได้
ข้อหกค่ะห้ามดำเนินการเริ่มต้นทำธุรกิจในเดือนนี้นะคะ
และข้อสุดท้ายข้อเจ็ดห้ามแต่งงานในเดือนนี้

ข้อห้ามก็คือว่าห้ามทำอย่างเด็ดขาดนะคะ
งั้นเนี่ยคุณอาจจะมีความเขาเรียกว่าซวยว่าอย่างนี้นะ
หรือว่ามันโชคไม่ดีตลอดทั้งปีนะคะ
แล้วก็เพื่อความเชื่อเนี่ยมันเป็นความเชื่อโบราณนะ
ก็อยู่ที่วิจารณญาณของเราว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ

ควรทำทุกอย่างให้อยู่ในกรอบเกณฑ์ที่เหมาะสม
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะว่าอย่างนี้เนาะ
แต่จริงข้อห้ามของคนโบราณเนี่ยนะ

เพราะสมัยก่อนคงจะเกิดเหตุอะไรแหละ
แล้วเขาก็เลยอะห้ามดี

พอไม่ฟังก็ต้องมีกุศโลบายเล็ก
ล็กน้อย ไม่เห็นของไหว้วินใช่ไหมที่เขามีวัคซีน
มีวัคซีนว่ะของเผาแต่ปีนี้คือไม่เน้นให้เผานะ

อืมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เผาแล้วส่วนใหญ่ก็ไหว้ผลไม้

ก็ไหว้ปกติแล้วก็ไม่ได้เผา
ก็คือไม่อยากเผาจุดของเผาอะเนาะ

ถ้าเกิดเผาไปแล้วแล้วเผาวัคซีนไปแล้ว

เขาเขาคงไม่เจ็บป่วยแล้วล่ะ

มีบ้านมีโทรศัพท์มีรถมีเงินมีอะไรอย่างนี้
บอกว่าจะเห็นจุดพีคของแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ของคำว่าโควิดหลังยี่สิบสองที่วันนั้นเราเล่าให้คุณฟังไงว่า
พูดหมอช้างพูดตั้งแต่บอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะว่าเดี๋ยวโควิดจะกลับมาธันวารอบแรก
แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเขาไงว่าจะกลับได้ไงตอนนั้นเราเหลือ แต่ก็กลับเนาะ
มันกลับมาได้ยังไงก่อนหมอช้างบอกตามหลักสถิติดวงดาวมันเป็นอย่างนั้น มันกลับมาได้ยังไงใช่
แล้วมันจะยุติ แล้วเขาก็บอกว่า ตอนแรกอะที่หมอช้างพูดอันนี้ใครจะหาว่าเลอะเทอะไร้สาระอะ คาดหัวจ้ะ
ดาวมันเป็นอย่างนั้นจริงฉันบอกพี่ช้างระวังเป็นหมานะเดี๋ยวพูดกับเขาอย่างนี้ว่าระวังเป็นหมานะ
มันเหมือนแช่งประเทศตัวเองหรือเปล่าเขาบอกเชื่อสิว่าเดี๋ยวค่อยดูนะโควิดมันจะกลับมา
ตอนนั้นแล้วมันก็กลับมาจริงตอนก่อนสิ้นปีเขาบอกปีนี้ไม่ได้จัดไม่ได้จัดเออ ไม่ได้จัดปีใหม่หรอก
ก็ไม่ได้จัดสงการอีกฉันบอกพี่ก็บอกหลังสงการอะมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
ก็เป็นระลอกนี้ อืม แล้วมันก็ระลอกนี้ไง จนถึงวันนี้จะสิ้นปีแล้วเนี่ย อืม
แล้วพี่ช้างบอกไหมคะว่าจะยุติ ปีหน้าปีหน้าก็ยังโอเครับได้อยู่ ปีหน้า
แต่เขาก็บอกว่าวันหนึ่งอะให้จริงนะแบบว่าปีหน้า

ไม่ไม่ใช่แบบเมื่อไหร่ไม่รู้แบบเนี้ยเนาะแล้วก็กัดฟันทนไปอีกนิดนึงถ้ามัน
มันก็ใช่ไงชั่วโมงนี้กัดฟันสุดๆแล้วแต่ว่าถ้าเกิดอาบอกปีหน้ามันยังรู้สึกว่า

อืมอะเดือนอะไรนะคะเดือนนี้สิงหาคมค่ะ แต่ก็คือหมอบีซึ่งหมอบีเขาก็บอกว่าหลังยี่สิบสอง
หลังยี่สิบสองเนี่ยเออมันไม่ต้องเออยี่สิบสองเนี่ยนึกออกป่ะ
วันที่เขาไหว้สัตว์จีนกันเนี่ย เขาบอกมันจะเป็นจุดเริ่มพีค วันอาทิตย์นี้ค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบแล้ว

ถ้ามันจะพีคแต่ยังไงเราก็ต้องรอดนะคะ
ถูก ถูกต้องเพราะตอนนี้มันคือรออะไร ถ้าหลัก ใช่ไหมคุณเร่งไปสุดแล้ว
มันแค่รอว่ากราฟมันขึ้นหัวถุงสูงสุดเมื่อไหร่

มันขึ้นมาเนี่ยนี่มันลงมาได้อยู่นิด

เขาบอกว่าเราครบสองหมื่นอะ

นับดูสิว่าเราเราเปิดในไอจีของไทยรัฐอะดูเอาเองแล้วกันว่า
หมื่นอะมากี่วันติดแล้ว
ถูกอันนี้ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ของโควิดสิบเก้ายังรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
ก็ส่งผลให้อุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์ในโรงพยาบาลสนาม
คุณผู้ชมค่ะแต่ละจังหวัดนี้เรียกว่าขาดแคลนมาก
ทำให้บุคลากรทางการแพทย์นั้นมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น
อาสาสมัครที่จะทำงานช่วยเหลือประชาชนในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ
เขามีการเปิดรับบริจาคเป็นสิ่งของนะคะที่เป็นจัดสิ่งของจำเป็นสำหรับโรงพยาบาลสนามทั่วทั้งกรุงเทพ
ปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยมีดังต่อไปนี้คุณผู้ชมค่ะ
สี่ก็คือเครื่องวัดออกซิเจนแบบหนีบนิ้วออกซิเมเตอร์นะคะ
ห้า ประหลอดแบบดิจิทัล
หกเครื่องผลิตออกซิเจน

สิบ เตียงโรงพยาบาลสนามแล้วก็ชุดเครื่องนอน
ประเภทพวกฟูกค่ะผ้าปูหมอนปลอกหมอนผ้าห่มมุ้ง
สิบเอ็ด สิ่งที่จำเป็นเลยอีกอย่างหนึ่งคือหน้ากากอนามัย
ทั้งนี้ค่ะผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามไปได้ตามเบอร์นี้นะคะ

หรือว่าจะแอดไลน์ไปก็ได้ที่

หรือจะไปบริจาคของได้ค่ะที่ศูนย์อาสาต้องรอด

ทางเข้าวัดอยู่ติดกับถนนวิภาวดี
แล้วก็สมทบทุนเป็นเงินสดก็ได้ค่ะที่ธนาคารของกสิกรไทย ศูนย์ เก้า หก
ชื่อบัญชีหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลนะคะ
อันนี้ก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้
อันนี้ในสถานการณ์ตอนนี้คือต้องบอกว่า
อย่างโรงพยาบาลสนามเองอุปกรณ์ต่างที่เราพูดไปสิบเอ็ดอย่างเนี่ย
คือใช้ตลอดแล้วต้องผลัดเปลี่ยนอย่างหน้ากากเอ้ย

ดังนั้นเป็นของที่ต้องการมากนะตอนนี้ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่ต้องช่วยคนละไม้คนละมือเนาะ
วินาทีนี้ทำบุญเข้าพรรษาก็ยังบอกแล้วไง
เมื่อก่อนเราต้องเปลี่ยนผ้าอาบน้ำฝนเนอะ

มันก็เหมือนวินาทีนี้ได้บุญกว่าด้วย
อาบน้ำฝนพระอาจจะไปวางไว้ในกุฏิเฉยไม่ได้ใช้
ตอนนี้พระท่านเองก็ยังต้องออกไปช่วย
วันก่อนดูข่าวท่านก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงตามบ้านก็มีนะ
สวดมนต์ให้ไปให้พรอะไรอย่างนี้
ซึ่งปกติเห็นวัดอย่างวัดเขาบอกตามวัดเนี่ยพระของของสดอย่างเงี้ย

เห็นนี่ไง เขาบอกเห็นเลยเขาบอกพระวัดรัฐพร้าวอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ก็คือขนาดเป็นตักบาททุกวันนี้ก็เลยสั่งให้เด็กหน้าบ้านตักบาทเป็นของแห้งอย่างนี้

ได้อีก เนี่ยพี่ผัดก็เห็นที่ราชดำเนินเลยท่านไปรถกระบะกันแล้วก็ลงแล้วก็แจกให้กับ

หลายคนเสียใจ ฉันเสียเงินไปเยอะมากเลยนะ เธอเนี่ยนะ
เป็นแหล่งเงินของพวกแอคเคอร์เลยคุณแม่

นั่นแหละเดี๋ยวพี่ต้องมาฟังแล้วเนี่ย โดนกลุ่มนักธุรกิจแบบกดดันว่ามันไม่ได้

ใจ นิ่งเลยเธอ
โอลี่แฟนส์ค่ะว่าไปสิ
ก็คือผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะไม่ใช่ในประเทศไทย

เธอเสียใจมากนะเธอ
ก็เธอเสียใจจริงนะตอนนี้เนาะ

จริงเขามีรายงานว่า OnlyFans เนี่ยหนึ่งในเว็บไซต์ที่ขึ้นชื่อทางด้านคอนเทนต์สิบแปดบวกทั้งหลายเนี่ย เชื่อไหม จ้ะ
เด็กหลายคนถ้าใครคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอะที่แบบเด็กขายคลิปเนี่ยก็จะมาขายอย่างเงี้ย
คือบางคนเด็กบอกมันโดนล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็มันก็โดนเอาคลิปไปขาย
จะจ่ายเงินอันนี้คือสิ่งที่ตัวเองศึกษามานะเราก็รู้มานั่นแหละ
ก็คือต้องจ่ายเงินแล้วพวกเขาถ้าคนดูเยอะ

แล้วเราก็โหวตให้เขาเมื่อก่อนสมัยพวกเราเนี่ยเป็นโหวตสมัยเด็กตอนนี้เขาไม่ได้โหวตให้ดารากันแล้ว
เขาก็จะแบบว่าเฮ้ยสมมุติเขาชอบคนนี้เขารักคนนี้เขาก็จะไปซื้อในรายเดือนให้เขาสิบคนกับสามพันร้อยคนกับสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
มันจะ พิเศษกว่าที่แบบ เขาก็จะดูกันไปใกล้ชิดกว่าเนาะ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะไทยนะฮะมันเป็นอิทธิพลทั่วโลกนะ ทั่วโลกเนี่ยเป็นหมด
และอีกหน่อยจะเป็นแบบนี้แหละรูปแบบบันเทิงจะเปลี่ยนไป
สมัยก่อนเรายังกลัวโป๊ะถูกต้องไหมเด็กทุกวันนี้เขาเขาก็แบบว่าเขาก็จะมีบอกเอออันนี้คือรายได้ของพวกเขา
วันนี้โอลิแฟนเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ขึ้นชื่อจริงแล้วก็คือ สิบแปดบวกนั่นแหละ สิบแปดบวกจริง
คอนเทนต์ทางเพศต่างเนี่ยโดยผู้ชมเนี่ยที่ต้องการจะเข้าชมเนี่ยต้องเสียเงินก่อนที่จะเข้าไปรับชมได้
ซึ่งตั้งแต่เริ่มมีการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า เนี่ยปรากฏว่าเว็บไซต์เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น
ต่างใช้ช่องทางนี้หาเงินเม ทั่วโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
แต่ไอ้สิ่งที่เขาแลกมามัน มัน มันสิบแปดบวกหมดทุกอย่าง สิบแปดบวก
ก็คือเอาง่ายเราก็พูดตรงว่ามันเป็นคอนเทนต์ทางเพศอะ
ซึ่งปรากฏว่าปรากฏว่าตอนนี้ ช่องทางนี้เรียกเก็บเงินจากแฟน
ดึงดูดผู้ใช้บริการตอนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคนนะเม
ก็เยอะนะ อันนี้คือของทั่วโลก
ทั่วโลกแต่ไม่อย่างของไทยเนี่ยอย่างพวกของของเกย์ไทย
เป็นล้านก็มีแม่
บางคนแต่สิ่งที่เขาแลกไปอะ
มันก็ต้องมีรูปร่างสวยงามเลย
อย่างฉันไปเขาไล่ถีบออก มาทำไมโอลิ
มีแม่ไปสายหมีไง ไม่มีหมีไม่มี
แสดงว่าเธอเป็นโอลี่แฟนเหมือนกันนะเนี่ยแองจี้

คนที่แบบหุ่นดีเขาก็อยากโชว์เนื้อโชว์หนังก็มี
แต่บางทีคนหุ่นดีแล้วก็มีเยอะแล้วไปดูทำไม

ฉันยังบอกว่าเนี่ยช่างผมฉันอายุห้าสิบสองกับอดีตผู้ช่วยใช่ไง
เออทำโอลิแฟนกันสิจะได้มีเงินเธอจะได้มีเงินเลี้ยงแฟน

เออนึกออกป่ะปรากฏว่าตอนนี้ทางบริษัท

หลังจากถูกกดดันอย่างหนักครับโดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้

สอดคล้องกับนโยบายใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน
ซึ่งผู้สร้างคอนเทนต์ไอ้เหล่านี้นะสองล้านคนเม

สามารถสร้างรายได้นะฮะจากตรงนี้นะฮะ

พอมันเป็นช่องทางแบบที่มันเป็นออนไลน์
แล้วคนทุกคนสามารถดูได้บางทีมันควบคุมยาก
คุมยากก็เลยอาจจะจำเป็นจะต้องมันต้องมีการจำกัดเนื้อหาบางอย่าง
ที่ไม่ให้แบบไปกระทบกับคนแบบในอีกหลายกลุ่มอะไรอย่างนี้

มันเหมือนสมัยก่อนประกวดดาราประกวดนักร้องอะเม

ใช่หนูหนูพูดถูกลูกมันต้องงัดออกมาลูก

คุณแม่พูดอะไรดูบางทีมันดูแรงน่ากลัว

ถ้าเกิดคุณผ่านทางเปลี่ยวนั้น

คุณอย่าเลี้ยวหลังกลับไปมองนะคะ

หนุ่มรายเดอร์คนนึงเขามีการโพสต์คลิปขณะเดินทางไปส่งอาหาร
ระบุบอกว่าถ้าแค่ขี่ไปเนี่ยอาจจะไม่คิดอะไรมาก
แต่มันสะดุดตรงที่ลูกค้าบอกว่า
ถ้าพี่ถึงหน้าปากซอยแล้วเนี่ยนะเลี้ยวลงมาเลยนะ
ตรงอย่างเดียวได้ยินเสียงอะไรพี่ไม่ต้องหันกลับไปมอง
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่เข้าใจว่าลูกค้าหมายความว่าอะไร
แต่พอได้เห็นเส้นทางรู้ขึ้นมาทันทีเลยบอกว่า
ทำไมต้องเป็นเรื่องชวนขนหัวลุกแน่เลย

ทั้งนี้ระหว่างทางรายเดอร์ยังบอกอีกค่ะบอกว่า
ถึงหน้าปากซอยแล้วพี่เลี้ยวลง มาเลยนะคะ นี่

เพราะว่าเส้นทางนั้นมืดมาก

เคสนี้เนี่ยถ้าไม่ให้ทิพย์จะโกรธเลยนะ
ซึ่งระหว่างทางที่ขี่ไปก็หลอนสุดค่ะ
เจ้าตัวได้แต่พูดด้วยความกลัวว่าลูกค้าทำไมทำอย่างนี้ล่ะครับ
อย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ
บางคนบอกว่าให้กลับไปอีกครั้งในตอนกลางวัน
อยากเห็นว่าสภาพตรงนี้เป็นยังไงนะคะ
ก็บอกว่าอย่าไปอีกเลยมันอันตราย
ไม่คุ้มค่าเสี่ยงผีไม่เท่าไหร่กลัวคนมากกว่า ค่ะ
แต่คนถ้าคนจะฆ่าทิ้งได้นะอย่างนี้
รู้สึกว่าน้องรายเดอร์คนนี้ทำคลิปกลางวันออกมาแล้วนะ
ก็คือก็เป็นทุ่งเป็นทุ่งนา

กรุงเทพเหรอ ก็ต้องกรุงเทพไหม

แต่เอาจริงนะถ้าไม่ได้ไปส่งอะ

เพราะเขาออกมาซื้อไม่ได้เขาหาของกินไม่ได้อย่างนี้
แต่น้องรายเดอร์คนนี้ถอดออกมาถอดหน้ากากออกมาแล้ว

เหรอไม่มีแรงเลยเหรอ งอน อืม
จำกัดข้อข้อแบบว่าข้อมูลในการโพสต์อะไร

มันเป็นกายหยาบเป็นเนื้อหนังมังสา
ถ้าเกิดเราปลงได้ทุกอย่างก็คือเรื่องปกติ
มันเป็น เราต้องปลงแม่แม่แม่จะดูอะไรของเราก็มี
เราก็เปิดดูเราก็ได้ ของเราก็มีจะดูทำไมล่ะอีบ้า

ไปถ่ายละคร ปิดแล้วเหรอคะ ใช่

ต้นอาทิตย์มีไปถ่ายรายการแล้วก็นั่งอยู่บนเรือ

มีคนซื้อไหม ขายแล้ว อู่บ้านริมน้ำ สองร้อยห้าสิบล้านนะแม่
ใหญ่มาก ใหญ่โตมากเดี๋ยวกลับมาดู
คือทุกคนที่เป็นนักแสดงต้องเคยผ่านบ้านหลังนี้ ใช่

ใช่ทุกคนดาราเกือบละครเกือบทุกช่องต้องไปถ่ายที่นี่
เจ้าของบ้านในห้องเขาทุกห้องมีของหมดเลย
จะกินอะไรในห้องเขาเดินลงมาไม่ไหวข้างล่างน่ะ
คนเยอะเหรออ๋อคือเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างบนจริง

ถ้าเกิดเป็นบ้านแบบว่า ไกลเดินไปครัวไกล
ถ้าเกิดเรื่องนั้นสมมุติพ่อหรือนางเอกหรือบ้านพระเอก
เนี่ยเป็นเจ้าสวยต้องมี ต้องบ้านหลังนี้เลย
เป็นโลเคชั่นในการถ่ายละครที่ฮอตฮิตมาก
บ้านหลังใหญ่มีมุมให้ถ่ายเยอะแล้วก็ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยไง
จะขายแล้วค่ะ สามร้อยห้าสิบล้านนะแม่เขาบอก โอ้แต่ใหญ่มากนะ
เมื่อกี้พูดค้างไว้ใช่ไหม แล้วก็บ้านเขามีคนอยู่จริงจริงใช่ไหม
เขามีคนอยู่จริงแล้วก็มีตั้งหลายห้องก็เคยเคยไปถ่ายละคร
แล้วเหมือนเขายังมีเป็นลูกเล็กอะค่ะ เขาจะหยิบอะไรนะ
เอ๊ะทำไมเขาไม่ออกมาจากห้องแล้วก็เปิดดูอ๋อข้างในเขาอย่างที่บอกอะเหมือน
คอนโดอะมีหมดเลยเคาน์เตอร์อะไรตู้เย็นอะไรมีหมด
หมายถึงเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเขาข้างล่างก็เป็นกองถ่าย
มันหลายชั้นนะพี่ แต่ครัวข้างล่างก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ
แต่ว่าเขาเดินลงมาไกลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยในบ้านหลังเนี้ยค่ะตามในใน
แต่หมายถึงว่าเขาก็คงก็เอาจริงคือกองถ่ายใช้เกือบทุกเรื่องอะ
ใช่เพราะว่าเหมาะแก่การถ่ายละครในการลากสายต่างๆมุมต่าง
เขากระจกน้อยมีที่จอดรถแล้วก็กระจกน้อยบ้านที่กระจกเยอะเนี่ย
ก็จะถ่ายละครยาก เพราะว่า มันเห็นหมด มันหลบยากบ้านนี้ก็ไม่มีปัญหา มันสะท้อนอืม
เหมือนทำมาเพื่อถ่ายละครเลยหลังเนี้ยแต่ปรากฏว่าพวกนักแสดงเนี่ยหรูหรา
เห็นไหมข้างในรู้ล่ะ เนี่ย นี่คือเขาเซ็ตไว้ให้เราเลยเหรอ
บ้านเขาเป็นอย่างนี้เขาแต่งบ้านเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่เขาแต่งไว้แบบนี้อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมมีสระว่ายน้ำ เขาคือบ้านที่อยู่อาศัยจริงๆ เวลาไม่มีกองถ่ายเขาก็ใช้
ชีวิตปกตินะคุณ เมย์ก็ไปถ่ายบ่อยกี่เรื่องแล้วเมย์ แต่บ่อย อูหนูจำไม่ได้แล้วอะ ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งอะจะไปจะไปอยู่ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้า
โลเคชั่นไหนเป็นหลักเขาก็จะไปถ่ายอันนั้นทั้ง

กับละครของหม่อมน้อยอะ
ร้องอีกร้องอีกร้องอีก

เมื่อปีที่แล้วเนาะที่ที่หลายคนมองว่าเอ๊ะทำไม

มันก็เลยไม่แสดงอาการน่าเศร้าน่าร้องไห้เหมือน

เพราะว่าไม่มี ร้านหมอปิดหมด

คุณนิดบอกอย่าไปฉีดเพิ่มอีกนะ

เพราะโฆษณาฉันบอกว่าถ้าเธอไปแต่งเธอไปฉีดโบท็อกมาอีกนะ

แต่ถ้าเล่นเยอะมากบางทีเวลาแสดงอารมณ์ขมวดคิ้วก็ไม่ได้
แล้วดีไม่ดีเล่นเป็นแม่นมอะหน้าใกล้นางเอกอะ
ขายสิคุณเนี่ยเขาอยู่ที่ปฐุมนะถ้าเกิดคนแถวนั้นเห็น
ก็จะเห็นเป็นประจำหลังเบอร์เลอร์เลยสาม
ชั้นพื้นที่ใช้สอยนะคะ สองพันหกร้อยแปดสิบหก ตารางเม
ตรอืมโหใหญ่มากนะบ้านเราร้อยเก้าห้าตาราง
เมตรอะค่ะนี่ โอ้โหสองพันกว่านะ นี่ค่ะ นี่ดูสิ สามร้อยห้าสิบ
สระว่ายน้ำนะแล้วก็มีแปดห้องนอนสิบห้าห้องน้ำเนี่ยเห็นไหมสอง
ห้องครัวนะห้องพระห้องนั่งเล่นห้องรับประทานอาหาร
ห้องอเนกประสงค์ที่จอดรถจอดได้สิบคัน
ราคาเนี่ยมดดำซื้อได้มดดำรวย สามสิบ ไม่มี
สามร้อย ห้า สิบใครจะไป ซื้อได้ถ้าสามสิบห้าล้านพรุ่งนี้ไป ซื้อเลย สามร้อย ห้าสิบล้านตังซื้อ สามร้อย
ห้าสิบล้าน เอ๊ะถ้าเราเป็นนายหน้าเราได้สามเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่วะรถเมล์ ใครจะไปซื้อ
ล้าน นี่เขาประกาศขายเองนะ
เขาบอกว่าผ่านภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาแล้วหลายเรื่องเจมส์บอลนะฮะ
แบบว่าละครช่องสามห้าเจ็ดละครเกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ถ่ายทำ
บ้านสามชั้น สองพันหกร้อยแปดสิบหก ตารางเมตรสระว่ายน้ำแปดห้องนอน
เพราะมีห้องมีห้องน้ำในห้องเขาลงเล็บนะสิบห้าห้องน้ำว่ะอืมใช่ค่ะ
ห้องครัวห้องพระห้องนั่งเล่นห้องรับประทานอาหาร

นี่คุณเห็นวงคุณเห็นวงเวียนตรงข้างหน้าเห็นไหมเนี่ย

เขาขายไปแล้วคนที่มาซื้อต่อไปเขาอาจจะให้ถ่ายละครต่อเปล่า

ตอนนี้คือคนเดิมขายก็
แต่ตอนนี้มันมีหลายโรงไงไปขอบคุณนายธัญญาก็มีถูกไหมคะ
แต่คุณไทธัญญาก็สร้างไว้ถ่ายละครเลย มีโรงถ่ายของบ้าน
ก็มีที่นู่นอันนั้นบ้านใหญ่สวย

วันนั้นที่ที่นั่งเรือผ่านทางฝั่งแม่น้ำ
เห็นค่ะเห็นจากริมแม่น้ำเจ้าพญาเลย
ของคุณไอธัญญาสิลงโทเวย์ปุ๊บเลี้ยวซ้ายถึงเลย

นอนที่นั่นได้เลย ไม่ต้องเดินทางกลับ

บ้านริมน้ำคุณแม่มดเหมาะกับถ่ายละคร
บ้านพี่ใช่ถ่ายละครได้เห็นแล้ว
สงสารพ่อฉันยังอยากจะถ่ายรายการที่บ้านเลยพ่อตกใจอยู่เนี่ย
เธอบอกว่าเธอซื้อบ้านพ่อแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่หมายถึงว่า ก็ต้องไล่พ่อไปอยู่ที่อื่นแล้วเหรอ ไล่พ่อ
อันนี้อีกอันนึงก็มีถ่าย
อันนี้ก็ถ่ายเหมือนกันค่ะเรียกว่าเป็นทีมงานกองถ่ายทำระดับโลกนะคะ
เดินทางไปถึงเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ประสบเหตุติดอยู่ในถ้ำหลวงอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยการถ่ายทำนี้ก็จะดำเนินไปจนถึงเดือนกันยายนนี้นะคะ
คาดการณ์ว่าจะทำให้เกิดเงินสะพัดในเชียงรายไม่น้อยกว่า สามร้อย ล้านบาท อืม โอ้ดี
เพราะว่าทีมงานทั้งหมดเนี่ยเขาต้องพักอยู่กินแล้วก็ใช้ชีวิตในพื้นที่ค่ะ
กว่าการถ่ายทำจะแล้วเสร็จนอกจากนี้เนี่ยยังมีการว่าจ้างนักแสดงประกอบนะคะ
ที่เคยอยู่ในสถานที่สถานการณ์จริงเนี่ยค่ะ มีการขอใช้สถานที่สำคัญหลายแห่ง
ทำให้เป็นผลดีต่อพื้นที่เชียงรายในช่วงนี้ ที่เขามีการไปถ่ายทำกันมาอย่างที่คุณเวียไปเนี่ยที่ออสเตรเลียอืม
อันนี้ก็จะเป็นในในโซนของที่เป็นแบบว่าฉากในเมืองไทยสถานที่ในเมืองไทยจริงอย่างเงี้ยค่ะก็ไปที่เชียงราย เข้ามากันแล้ว
มาแล้วด้วยค่ะก็มาอยู่แล้วตอนนี้นะคะ
ทยอยมาแล้วเนอะ เพราะมันต้องเป็นฉากของคนไทยไงแม่
คนไทยที่ไปทำอาหารอะไร นั่นแหละ แต่เห็นภาพเมื่อกี้แล้วนึกถึงตอนเหตุการณ์จริงเนาะเราลุ้นกันมากเนาะเฝ้าทีวีกันทุก
ตอนนี้โอ้โหทุกคนไม่มีจิตใจทำอะไรเลย

นั่นก็คือเขาปั้นดารามาเขาอะไรมา
เขาก็จะเก็บด้วยทองตั้งแต่สมัยก่อน
วันนี้ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเอาทองมาขายแล้วล่ะ

คุณอุ๊บวิริยะถ้าสมมุติเราเห็นลักษณะของคุณอุ๊บวิริยะ
ชอบใส่ทองเส้นใหญ่ตอนลุงพลป้าแตนจำได้ไหมฮะใช่
เขาจะใส่ทองเส้นใหญ่ปรากฏวันนี้เขาตัดใจแล้ว
ใช่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนี่แหละค่ะ
เขาก็ได้รับผลกระทบเนอะล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์เลยค่ะว่า
ทองเป็นของนอกกายไม่ตายเนี่ยเราก็หาใหม่ได้
ขายครับทั้งหมดเนี่ยเกือบสี่สิบบาทเท่าไหร่อะสี่สิบบาท
ก็ตอนนี้สองหมื่นเท่าไหร่วันนี้ทองขึ้นวันนี้ทองขึ้นอยู่

เขาบอกว่าเขาเหลือติดตัวไว้แค่ห้าบาทก็พอนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ
ยามนี้เนี่ยคนตกงานจนชุกชุมกลางวันแสกๆนะ
ก็ยังมีเหตุมาจี้เขาว่าอย่างนี้ข้อหนึ่งเนาะ
ข้อสองค่ะทองมันขึ้นราคานะคะ
ตอนซื้อซื้อมาแค่หมื่นเก้าตอนนี้ก็ได้สองสองหมื่นแปดแล้วนะวันนี้เนาะ
สองหมื่นแปด สองหมื่นแปดเนอะแล้วก็เขาบอกว่า
ขายไปเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็จะเอาไปทำบุญให้เป็นอาหารน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะ
เพราะเขาชอบอุปการะเนาะแล้วก็สี่ค่ะไม่ได้ทำงานมา หกถึงเจ็ด เดือนแล้วกินแต่เงินเก่าอย่างเดียว
ทั้งหมดที่มีเนี่ยเก็บมาสามสิบปีนะคุณนะตกลงขายไปหมดเลยค่ะโล่งคอดีนะ
ตอนนี้ก็เอาออกมาขายเรียบร้อยแล้วนะคะสี่สิบบาทอะเธอ สองหมื่นแปดใช่ไหม สองหมื่น
สองหมื่นแปด ล้านอยู่นะ สิบบาทก็สองแสนแปด ก็ล้านกว่าบาท ล้าน สองแปด เนี่ยเขามีเป็นเซตของ ล้านหนึ่งแสน
เขาก็เก็บของเขามา อืมโอ้แต่สวยเนอะ
กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ
อย่าเครียดปล่อยใจให้สบายนะแองจี้แองจี้ให้กำลังใจประชาชน
ค่ะก็ตามหาวัคซีนให้เจอค่ะ

ตอนนี้วัคซีนคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดอะคุณแม่
วันจันทร์กลับมาเจอกันครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ